กลับมาเบรกนี้ไปดูหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อนอย่างก้าวจีรายุกันบ้างนะคะคุณผู้ชมหลายคนคงได้เห็นฝีไม้ลายมือน้องก้าวเนี่ยผ่านทางด้านช่องช่องหนึ่งทางแกรมมี่นั่นแหละนะคะผล งานก็ดูมาแล้วหลายคนบอกว่าเอ๊ะตกลงก้าวเนี่ยมาเซ็นสัญญาเป็นหลักเป็นแหล่งแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ท้ายที่สุดไม่ว่าจะดูมากี่เรื่องกี่เรื่องก้าว ค่ะ อา

แม่เขาก็ฟรีอยู่แล้วต่อให้เขาแบบเขาไม่เคยห้ามอยู่แล้ว เอาว่าโสดแต่ก็มีคนคุยนะคะ
เออพูดมาแบบนี้ก็หลายคนคงอยากจะรู้เหมือนกันนะคะว่าตกลงเนี่ยตัวจริงที่คุยอยู่เนี่ยเป็นใครกันแน่
เพราะว่าคุณแม่ก็ไฟเขียวด้วยนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยืนยันว่ายังโสดนะคะ